ต่อไปบอกเลยคนนี้ลูกสาวพี่แจ๊คนะธัญญาอาสยาม

ล่าสุดนอกจากผลงานเพลงแล้ว
ผลงานละครมีฉากเลิฟซีน
เล่นจริงจูบจริงด้วยจ้ะ

เสาร์ที่ผ่านมาใครเนาะยกมือขึ้นหน่อยนะคะ
ใครได้ดูสิรานีที่รักตอน วัง วนชู้ บ้าง พี่ก็ต้องประชุมไง นิด นี่ไม่เข้าใจ เหรอเนี่ย
บอกเลยแค่ตอนแรกของเราโอ้โห
เสียงคอมเมนต์อินเทอร์เน็ตเนี่ยถล่มทลายบอกว่าดีจังเลยนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะในเรื่องเลยนี่นิดนิดคนนี้
รับบทโดยน้องสาวของเราธัญญาอาสยาม
ประเดิมบทดราม่าปะทะกับนักแสดงรุ่นพี่คุณเชน
ซึ่งในเรื่องนะคะสาวธัญญาเนี่ยต้องกลายเป็นชู้โดยไม่รู้ตัว
ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชม
ย่าไม่เคยเล่นมาก่อนแล้ว อีกหนึ่งความท้าทายก็คือ
ซึ่งน้องธัญญาเนี่ยบอกว่าถึงกับต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยนะ
พร้อมกับดึงเอาเรื่องราวในชีวิตของตัวเอง

เออเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย มาบิวให้มันรู้สึกอินกับ บทบาท มากขึ้นคุณผู้ชม อืมบ้ามากใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งหลังจากละครลงจอไปค่ะก็มี เอฟ ซี เข้ามาชื่นชมฝีมือการแสดงของสาวธัญญา

ลูลูยังให้กำลังใจเลยเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าบทนี้เนี่ยนะน้องเขาเล่นได้สมบทบาท
ดูแล้วมันน่าสงสารน่าสงสาร
พร้อมกับเอาใจช่วยน้องด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
อุปสรรคความรักครั้งนี้จะผ่านไปได้จังใดเนาะ อืม
มีการตัดสินใจที่ไม่รู้ว่าฉันตัดสินใจถูกหรือผิดแต่ฉันรักอะไรอย่างนี้

โดนใจมากแล้วก็เชื่อว่าหลายตอนทั้งอีกห้าตอนที่เหลือเนาะก็น่าจะมันเหมือนกัน
เพราะว่าหนูก็ได้ดูทีเซอร์ทั้งหมดเลย
น่าจะสนุกมากอยากให้ทุกคนติดตามดูในทุกตอนเลยค่ะ
อย่าเพิ่งชมให้ให้ไปดูก่อนว่าเราทำออกมาได้ได้ดีหรือเปล่าอยากให้ติดตามจริง แหม อืม เล่นเป็นสาว โรงงานผู้แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่ แล้วก็ไปเป็นชู้โดยไม่รู้ตัวคุณผู้ชมค่ะเอาใจช่วยน้องด้วยนะคะ ในสิรานีที่รักตอนวังวนชู้ จ้าอืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ นี่กระแสกำลังมาเลยนะไปหาดูกันได้นะคะหรือว่าจะ รอดูวันเสาร์นี้หกโมงเย็นก็ได้ ค่ะ